คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทีมแพทย์ประเมินอาการของพี่ตูนที่มีการบาดเจ็บบริเวณขานะคะ
จนต้องให้พี่ตูนยุติการวิ่งเป็นเวลาสามวันรวมถึงวันนี้ด้วยนะคะ
โดยโรงเรียนบางสะพานบ้านล่างนะคะเป็นที่แรกค่ะที่พี่ตูนเดินทางไปมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ทันทีที่ฮีโร่ชาวบางสะพานลงจากรถตู้ก็ได้รับเสียงกรี๊ดต้อนรับจากน้องๆนักเรียนแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ
ไม่เท่านั้นเจ้าตัวยังถูกเซอร์ไพรส์จากน้องๆโรงเรียนบางสะพานบ้านล่างด้วยเพลงแสงสุดท้ายจากการบรรเลงและขับร้องของน้องๆ
รวมไปถึงการโชว์บทเพลงก้าวที่ยิ่งใหญ่กินใจจนพี่ตูนต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพความประทับใจนี้กันเลยทีเดียว
ว่าแล้วก็ไปชมภาพความประทับใจนี้พร้อมกันเลยค่ะ
โดยหลังจากการต้องรับเสร็จ

สิ้นพี่ตูนก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนและโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยการมอบทุนครั้งนี้มอบให้กับทั้งหมด ห้า โรงเรียนนะคะ
แบ่งเป็นทุนสนับสนุนการศึกษาแก่โรงเรียนทุนละ ห้าหมื่น บาท
และมอบทุนการศึกษาให้กับน้องทุนละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สิบ ทุนค่ะ
นอกจากนี้ยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนต่างเพิ่มเติมอีกด้วย
ซึ่งเจ้าตัวได้พูดความรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกับตัวเองได้กลับบ้าน
เพราะทุกครั้งที่มาที่นี่ก็จะได้รับความอบอุ่นกลับมาเสมอค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เสร็จสิ้นการมอบทุนการศึกษานะคะ
พี่ตูนได้เดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลบางสะพานค่ะ
เพื่อรับมอบอาคารแพทย์แผนไทยและอาคารคลังพัสดุ
ที่ก่อสร้างจากเงินบริจาคโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อโรงพยาบาลบางสะพานเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ
โดยมีนายแพทย์เชิดชายชยวัฒโธ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพาน
และคณะแพทย์พยาบาลต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
สำหรับสองอาคารหลังเดิมนะคะ
ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ไม่เพียงพอ
ต่อผู้ที่เข้ามาใช้บริการและการเก็บวัสดุอุปกรณ์
หลังจากที่ได้รับเงินบริจาคจากโครงการนะคะ
ได้ปรับปรุงให้มีพื้นที่มากขึ้น
และยกพื้นอาคารให้สูงขึ้น
เพื่อป้องกันน้ำท่วมด้วยนะคะ
ด้านอาการเจ็บขาของพี่ตูนค่ะ

ไปยังคนดูแลใกล้ชิดนะคะจากทีมงาน
ก็ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ค่ะยังมีอาการปวดหน้าแข้งนิดหน่อย

ยังมีโอกาสกลับมาปวดได้อีกครั้งนะคะ

ซึ่งวันนี้จะลองทำการทดสอบการวิ่งก่อน

เพื่อตรวจเช็คเรื่องของการกระแทกค่ะ
ก่อนที่พี่ตูนจะกลับมาวิ่งต่อในวันพรุ่งนี้
ซึ่งที่ผ่านมาตลอดสองวันในการพักนี่คือ
ต้องบอกว่าพี่ตูนแทบจะไม่ได้ใช้ขา
ในการวิ่งหรือทำอะไรเลยนะคะ

แต่ว่าพี่ตูนก็ยังมีการฟิตเนส
รวมไปถึงรับประทานอาหารได้อย่าง ปกตินะคะคุณ ผู้ชม ใช่ ค่ะ

ก็เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลในประเทศไทยของเรานะคะ

เราได้ยังได้เห็นความสมัครสมานสามัคคี

รวมถึงยอดเงินบริจาคตอนนี้นะคะ

แต่ว่ายอดเงินรับบริจาคไม่มีพักเลย วิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ คนละไม้คนละมือ
คนละก้าวค่ะ ใช่แล้วเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะคะคุณผู้ชม สามร้อยยี่สิบแปด กว่าล้านบาทใน ขณะนี้จะทะยานเข้าสู่ สามร้อยห้าสิบ ล้าน บาทมาครึ่งทางแล้ว ค่ะ อืม
ที่พี่ตูนได้ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะให้ทะลุเจ็ดร้อยล้านบาท